เดี๋ยวร้องเพลงเก่าขนาดนี้นี่เราวัยเกษียณหรือเปล่า
ถูกต้องน้องเปาวลีไปเจอล่าสุดเก็บตก
ว่าเปล่าเนี่ยตอนนี้แบบงานเยอะมากเสียงเหน่อมาเลย
นี่งานนี้รีบแล้วนะคะเพราะว่ารีบมาเตอร์ไพรส์

คุณผู้ชมน้องก็อัปเดตกันนิดหนึ่งเปล่าบอกว่าพี่งานแน่นมากค่ะ
โควิดสร้างงานมาเพียบทั้งละครก็มีเหลืองใหม่เพลงก็มีโอ้โห
ที่สำคัญค่ะงานร้องเกษียณสำราญนางบอกอย่างนี้เยอะมากจริงนะคะ
ที่สำคัญมีงานนี้อีกงานหนึ่งงานชาปนกิจศพ
คือจ้างมาเยอะจริง คืออย่างนี้ ไปยังไง

ก็จ้างเปล่าไปร้องเพลงแบบนี้เลยคุณผู้ชมนะคะ
แต่ลูกทุ่งสาวเมืองสุพรรณก็บอกว่านะคะจ้างหนูได้จ้า
เปาพร้อมไปสร้างความสุขทุกพื้นที่เลยจ้า
ไปฟังเสียงเปาวลีกันหน่อยจ้า จ้า
ตอนนี้ก็งานเริ่มเริ่มเข้ามาเกือบจะปกติแล้วนะคะ
ก็มีโชว์ด้วยแล้วก็ตอนนี้กำลังทำเพลงใหม่
กำลังจะถ่ายเอ็มวีจ้ะแต่ว่าจะปล่อยเอ่อ
เกษียณสำราญเนอะในช่วงนี้ก็จะแบบมี
เป่ารับไหมเนี่ย รับหมดค่ะก็มีคุณยายที่เป็นแฟนเพลงค่ะ
เขาเสียก็เลยแบบว่าจ้างปวลีไปร้องก่อนที่จะ ชาปนกิจอะไรอย่างนี้ค่ะ

โดยเฉพาะงานเกษียณสำราญ

ไม่เอายังไม่อยากเกษียณตอนนี้อย่าพูด
ส่วนเรื่องลุคใหม่คุณผู้ชมหลายคนก็เห็นน้องเปล่าไว้ผมยาวแล้ว
ใช่ทรงนั้นทรงยอดฮิตเลยผมสั้นแบบนี้ค่ะ
อยากตัดเหมือนกันนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวละครแบบจบนะ

แล้วก็แบบมีการเก้กังว่าจะตัดดีหรือเปล่าขอเก็บไว้ก่อนละกัน ลุคไหนก็น่ารัก
นะคะ แต่ที่สำคัญโอ้ยน้องเปาน่ารักเหมือนเดิม ใช่
ดูนางเนาะ ดูสิขนาดไม่ติดขนตานะหน้าใสมาเลยน่ารักมากเนาะ
เป็นแบบว่าบุคลิกสาวลูกทุ่งไงแล้วก็เข้าถึงง่ายคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ทำให้น้องเปล่า